วันนี้บอกกลายจุดนำทีมประชาชนจัดกิจกรรมชุมนุมกันและติดแฮชแท็กพร้อมครับ
บรรยากาศการชุมนุมล่าสุดเนี่ยเพิ่งมีการประกาศเลิกชุมนุมเมื่อตอนหนึ่งทุ่มยี่สิบนาที

ตอนนี้ทุ่มสี่สิบสอง ยี่สิบกว่านาทีที่แล้ว

บรรยากาศตอนนี้รวมถึงก่อนหน้านั้นเป็นอย่างไร

เราจึงต้องออกมาตะโกนว่าพร้อม
คุณผู้ชมครับนี่คือโซโลแกนที่สำคัญของการนัดหมายออกมาชุมนุมกัน
ที่บริเวณแยกอโศกมนตรีในวันนี้นะครับ
นำโดยนายสมบัติบุญงามอนงหรือบอกกลายจุดนะครับ
ที่ได้มีการนัดหมายมวลชนได้มารวมตัวกันจัดกิจกรรม
ที่บริเวณแยกอโศกมนตรีตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งก่อนที่ผมจะเข้ารายงานสดเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
ตัวแทนผู้จัดกิจกรรมได้มีการประกาศยุติการจัดกิจกรรมไปแล้ว
ซึ่งเป็นการประกาศก่อนเวลาจริงนะครับ
ซึ่งตามกำหนดการเดิมเนี่ยการยุติกิจกรรมจะเริ่มต้นการประกาศในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศสดที่บริเวณแยกอโศกมนตรีในขณะนี้นะครับ
เมื่อสักครู่นี้ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีได้มีการประกาศยุติกิจกรรมนะครับ
สำหรับการจัดการชุมนุมม็อบพร้อมในวันนี้ครับ
หลังจากที่มีการประกาศยุติกิจกรรมตอนนี้คุณผู้ชมสดเลยเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีครับ
มวลชนที่มารวมตัวกันก่อนหน้านี้รวมตัวกันเต็มพื้นที่
ทุกช่องทางการจราจรนะครับได้มีการแยกย้ายกันออกจากพื้นที่โดยเร็วนะครับ
ซึ่งตอนนี้เหลือเพียงทางกลุ่มผู้จัดกิจกรรมบางส่วนเท่านั้น
และภาพมุมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นเวทีนะครับ
ที่มีการประกอบสร้างขึ้นและได้มีการจัดกิจกรรมไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
ซึ่งถนนสายนี้ก่อนที่จะมีการเข้ารายงานสดก็เต็มไปด้วย
ผู้คนที่ได้มาจากกิจกรรมเรียกร้องส่งเสียงไปถึงสวนะครับ
แต่หลังจากที่ผู้จัดได้มีการยุติตอนนี้การจราจรถนนสายนี้ได้กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศที่แยกอโศกมนตรีตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
แม้จะมีฝนตกลงมาแต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังไม่มีความละความพยายามนะครับ
ในการสวมใส่เสื้อกันฝนเพื่อร่วมชุมนุมในวันนี้นะครับ
ซึ่งหลายคนวันนี้ก็ได้มีการถือป้ายเพื่อแสดงข้อความเชิงสัญลักษณ์ด้วยนะครับ
ทางบอกกรลายจุดได้มีการให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้อย่างแรกเลยครับคือต้องการที่จะส่งเสียงถึงประชาชนให้ออกมาเคลื่อนไหวครับ
ในฐานะผู้เป็นเจ้าของเสียงในระบอบประชาธิปไตยครับ
เพื่อถามประชาชนว่าพร้อมหรือยัง
และยืนยันว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนทุกคนครับ
ไม่สมควรจะมีสิทธิ์ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครับ
เพราะทำให้ระบบรัฐสภาและระบบประชาธิปไตยบิดเบี้ยวนะครับ
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้จะเป็นการแปลอักษร
เพื่อสื่อข้อความไปถึงสวครับ
โดยเริ่มต้นด้วยการให้มวลชนเดินวนเป็นวงกลมในพื้นที่การชุมนุมนะครับ
พร้อมมีการตะโกนส่งเสียงถึงสวในสภาด้วยนะครับ
วบคู่ไปกับการแปลอักษรเป็นรูปคอควายนะคะ
ซึ่งทางบอกกรลายจุดก็ได้บอกด้วยนะครับว่าอักษรตัวนี้
มีความหมายเพื่อจะสื่อไปถึงความคิดของสว.
และสื่อความหมายไปในเรื่องของคุณธรรมและก็จริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ซึ่งทางผู้ชุมนุมก็ได้มีการเปิดแฟลตจากโทรศัพท์มือถือ
ทำให้เห็นอักษรตัวนี้อย่างชัดเจนนะครับ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมแสดงดนตรีจากกลุ่มราษฎำนะครับ
และกิจกรรมเวิร์คชอปให้ผู้ร่วมชุมนุมได้ทำกิจกรรมอื่นร่วมกันด้วยนะครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมครับทางด้านของบกลายจุดครับ
ยังได้บอกด้วยนะครับว่าวันนี้ได้มีการขออนุญาต
ในการจัดการชุมนุมกับทางสอนอทองหล่อแล้วนะครับ
โดยจะใช้พื้นที่ถนนห้าเลน
หากมีผู้ชุมนุมจำนวนมากครับก็อาจจะขออนุญาตเปิดพื้นที่เพิ่มด้วยนะครับ
และวันนี้ที่ออกมาชุมนุมจะเป็นการออกมาหลังจากไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้ครับทางบกลายจุดก็ได้ออกมาชุมนุมคาร์ม็อบนะครับ
ซึ่งการชุมนุมครั้งนี้เพราะต้องการส่งเสียงเรียกร้องไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของบกลายจุดกันหน่อยครับ
เมื่อสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ผมก็คิดว่าผมต้องออกนะครับ
แล้วก็ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนอย่าให้สวตบหน้าคุณ
เวลาคุณดูทีวีแล้วเขาโหวตสวนไอ้ความเจตนารมณ์ของประชาชนเนี่ย
คุณไม่รู้สึกว่าเขาตบหน้าตบหน้าพวกเราอยู่
ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาตบหน้าพวกเราอยู่คุณไม่ต้องไปตบหน้าเขานะ
คุณแค่ออกมายืนพร้อมกันแล้วบอกว่า
ประเทศเนี่ยเป็นของประชาชนไม่ใช่ของสว.

ดังนั้นเนี่ยพวกเราไม่ควรที่จะดูละครซ้ำซากแบบนี้อีก

แล้วมาเปลี่ยนแรงกดดันเนี่ยกลับไปที่คนที่พยายามที่จะบิดเบือนกระบวนการประชาธิปไตย วันพฤหัส
นอกจากนี้ครับประเด็นทางการเมืองนักข่าวได้ถามถึงประเด็นการจับขั้วรัฐบาลนะครับ
ที่พรรคเพื่อไทยนัดคุยกับขั้วรัฐบาลเดิม
บอกกรลายจุดได้บอกด้วยนะครับว่าได้ติดตามข่าวสารอย่างเป็นห่วงครับ
ตัวเองก็ชื่นชอบทั้งพักเพื่อไทยแล้วก็พักเก้าไกลเลยนะครับ
และก็หวังว่าทั้งสองพรรคการเมืองนี้จะจับมือกันเหนียวแน่นในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลต่อไปครับ
ซึ่งตอนนี้บรรยากาศสดตอนนี้ก็คือได้มีการยุติกิจกรรมแล้วอย่างเป็นทางการครับ
หลังจากที่มีการยุติกิจกรรมทางตัวแทนผู้จัดกิจกรรมได้มีการประกาศบอกมวลชนนะครับว่าหลังจากนี้
ให้ติดตามความเคลื่อนไหวทางหน้าเฟซบุ๊คอย่างใกล้ชิด
หากมีกิจกรรมเพิ่มเติมสำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งที่สามที่ใกล้จะเข้ามาถึงแล้ว
ก็จะมีการประกาศให้ประชาชนได้ทราบกันต่อไปว่าหลังจากนี้ทางกลุ่มของบกลายจุดนั้นจะมีการเคลื่อนไหวต่อไปอย่างไรครับ
และนี่คือบรรยากาศสดที่นี่ครับเนติชาวคงแก้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกอโศกมนตรีครับ
ขอบคุณครับ คุณเนติชาวครับ นั่นคือบรรยากาศการชุมนุมเมื่อตอนช่วงเย็นจนถึงหัวค่ำกับแฮชแท็กพร้อมนำทีมโดยบกลายจุดที่แยกอโศกใจกลางกรุงเทพมหานคร ก่อนที่อีก สี่ วันจะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ ค่ะ